เป็นเหตุการณ์คนร้ายฉุดนักเรียนหญิงอายุสิบเจ็ดปีไปข่มขืน
ในป่ายูคาลิปตัสนะคะพื้นที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ
ตำรวจแกะภาพภาพนี้ค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ไปติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้แล้วนะคะแต่เขาเขาบอกว่าเขาไม่ได้ข่มขืน
เป็นลักษณะของการสมยอมคือลักษณะคือปฏิเสธ
นะคะนี่เป็นภาพกล้องวงจรปิดและเป็นหลักฐานสำคัญนะคะ
ที่ตำรวจไปตามเจอตัวชายที่สวมเสื้อสีแดง
ขี่รถจักรยานยนต์สีดำขาวผ่านมาบนถนนสายบ้านท่ากูบ
บ้านห้วยส้มป่อยตำบลท่ากูบอำเภอซับใหญ่จังหวัดชัยภูมิค่ะ
ตำรวจสพทรัพย์ใหญ่แกะรอย จับเขาตัวเข้ามาได้แล้วนะคะ
แต่ย้อนเหตุการณ์ให้ดูนิดนึงคือสิบห้ากันยายนค่ะห้าโมงเย็น

ออกเดินจากบ้านในตำบลท่ากูบไปหายายผ่านป่ายูคาลิปตัส
แล้วไปเจอชายวัยรุ่นอายุสิบเก้าถึงยี่สิบปีรูปร่างผอม
เจาะหูด้วยใส่ห่วงทั้งสองข้างเลย
มีรอยสักรูปมังกรที่ด้านหลังและที่แขน
ฉุดเหยื่อไปข่มขืนในป่ายูคาลิปตัสค่ะ
และเท่านั้นไม่พอไปชิงทรัพย์เขาอีก
เอาเงินเข้าไปหนึ่งพันบาทและโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปค่ะ
ตำรวจสพท์ใหญ่ลงพื้นที่สืบหาข้อมูล
จนทราบตัวชายคนนี้
ชื่อว่านายธนุสักคำพรมอายุยี่สิบหกปีค่ะ
เป็นคนงานขับรถบรรทุกกากมันสำปะหลัง
ของลานมันแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอหนองบัวระเว
จังหวัดชายภูมิพักอยู่กับพี่สาวที่บ้านผนังเสือ

นำตัวมาสอบสวนที่สพท์ใหญ่
เจ้าตัวบอกกับสื่อมวลชนสั้น
อยากรับผิดชอบไม่อยากให้เป็นปัญหาเลยอะ
บอกกับนักข่าวแบบนี้นะคะเอาไปดูค่ะ

ก่อเหตุจริงแต่มีแต่นะ
อ้างว่าเป็นการสมยอมไม่ได้ข่มขืน
เพื่อประกอบคำวินิจฉัยของแพทย์

จุดแรกหน้าบ้านของเยาวชนหญิงค่ะ
ผู้ก่อเหตุยอมรับว่าจอดรถจักรยานยนต์สังเกตการณ์
จุดที่สองคือจุดที่ฉุดกระชากเยาวชนหญิง
เข้าไปข่มขืนในป่ายูคาลิปตัส
และจุดที่สามคือจุดที่ลงมือกระทำชำราว
ใช้เวลาไม่เกินยี่สิบนาที
จุดนี้นะคะเพราะกลัวว่าชาวบ้าน
ที่เดินทางมาดูการทำแผนจะมารุมประชาธรรมผู้ต้องหา
ระหว่างทำแผนผู้ต้องหาก็ไม่ยอมให้สัมภาษณ์
สื่อมวลชนอีกครั้งแต่อย่างใดค่ะ
จากนั้นนำตัวขึ้นรถกลับโรงพักค่ะ
ช่วงเวลานั้นแหละมีชาวบ้านที่มารอดูการทำแผน
โอ้โหตะโกนสาบแช่งผู้ต้องหาด้วยความโกรธแค้นนะคะ

ที่ศาลจังหวัดชายภูมิต่อไปค่ะ